ไปดูความสำเร็จของนักเตะไทยครับนั่นก็คือชนาธิปสงกระสินนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับเขาจะได้เป็นตัวแทนของทีมอย่างแท้จริงครับ
ในฐานะจอมทัพด้วยหมายเลขสิบนะครับในระดูการหน้า
จากที่ได้รับคะแนนโหวตจากเพื่อนร่วมทีมทั้ง ยี่สิบสอง คน
จากรายงานของสื่อในญี่ปุ่นนะครับโอ้โหต้องยอมรับว่า
ถ้าแบบนี้เนี่ยนักเตะไทยไปเล่นในญี่ปุ่นในอนาคตสบาย
ลงสนามในลีกไป สามสิบ นัดทำได้ แปด ประตู แล้วก็ สอง แอสซิสต์
พาทีมจบอันดับสี่ของตารางแล้วก็มีลุ้นนะครับ
ชาทิพย์ก็บอกนะครับว่าขอบคุณทุกคน
แล้วก็จะไม่มีวันวันนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนร่วมทีม
เลขสองในปีสองพันสิบเจ็ดด้วยสัญญายืมตัวจากเมืองทองก่อน
ปีครึ่งแล้วก็ถูกขยายสัญญาคว้าตัวถาวรในที่สุดครับ
ก็จะมีการเปิดเผยด้วยนะครับว่าฤดูการ สองพันสิบเก้า
ชนะทิพย์เนี่ยเตรียมจะเปลี่ยนหมายเลขเสื้อจากเลขสิบแปดมาใส่เป็นเลขสิบ
ปตันทีมต้องการที่จะมอบหมายเลขนี้ให้กับเจครับ
เพื่อเป็นตัวทำเกมสู่ชัยชนะของทีม
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ด้วย
หมายเลขสิบถือว่าเป็นหมายเลขที่คุณพ่อกล้องพบสงกระสิน
พ่อของเจนั้นชื่นชอบมากเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย
ตำนานนักเตะทีมชาติอาเจนติน่าที่สวมเสื้อหมายเลขสิบ
แล้วก็อยากให้ชนะทิพย์นั้นเป็นนักเตะนะครับ
ก่อนที่จะพัฒนาฝีเท้ามาจนถึงทุกวันนี้ครับ